อันนี้ก็หวาดเสียวเหมือนกันคือมันเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
แล้วพอรถชนกันเนี่ยนะคะรถสิบล้อที่บรรทุกน้ำเนี่ยเขาวิ่งมา
ก็อะรอให้เคลียร์เส้นทางก่อนรถสิบล้อบรรทุกน้ำก็เลยจอดข้างทางก่อน
ทีนี้ระหว่างนั้นคุณผู้ชมเป็นนาทีเฉียดตายจริง
มันเกิดอะไรขึ้นดินซุดค่ะ
แล้วรถสิบล้อนี้ทำยังไงคนขับรถสิบล้อทำยังไงดูค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะเอียงแล้วค่ะเอียงแล้วค่ะโอ้โห
กระโดดลงมาจากจุดเบาะที่นั่งคนขับ
กระโดดมาไม่กี่วินาทีแล้วรถก็ตกลงข้างทางไปเลยอะ
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
รถคันนี้เนี่ยบรรทุกน้ำมาเต็มคันรถเลย
ลงมาจากสะพานแล้วเขาจอดข้างทางแบบนี้
เพราะว่าตรงข้ามมันมีรถชนท้ายกันไง
หลังจากนั้นถนนมันก็ใช้การไม่ได้ทั้งสองฝั่ง
แล้วตอนที่รถสิบล้อบรรทุกน้ำเนี่ยรอให้รถที่ชนกันเขาขยับออกก่อน
เปิดทางก่อนปรากฏว่าไอ้ตรงที่รถสิบล้อจอดนั้นน่ะ
ดินตรงนั้นนะคะมันยุบมันยุบ
แล้วตัวรถสิบล้อค่อยเอียงเอียงเอียงแบบนี้

เปิดประตูกระโดดลงมาหนีตายแบบบุดหวิดเลย
แล้วรถก็ตกลงไปในคลองเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานค่ะ
ในซอยไฮโปรที่อำเภอบางปะกง

บนท่าข้ามก็มาดูสภาพว่าเอ๊ะถนนมันซุด
มันเกิดจากอะไรหาทางซ่อมแซม
เพราะว่ากลัวไงว่าจะมีรถตกลงไปในคลองอีก
นี่เป็นวินาทีเฉียดตายนะคะ